ช่วงเวลานี้นะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ซอยจรรย์สนิทวงสี่แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ที่กรุงเทพนี่แหละ
สอนอท่าพระเนี่ยไปตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
คือที่ชุมชนหลังวัดท่าพระ นายนายรณรงค์สุนทรีนาอาพรอายุ
เกงขาสั้นถือมีดกวัดแกว่งไปมา
จะไปทำร้ายคนที่เขามาเคาะประตู
แจกแมสแจกแอลกอฮอล์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
เป็นสมาชิกพักเพื่อไทย สี่ห้า คนนะฮะ

ทางพักเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเอาอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนหลังวัดท่าพระ
มาถึงบ้านหลังนี้นะเคาะประตู
นายรณรงค์นี่เขามาอยู่กับเพื่อนที่บ้านหลังนี้
เมายาเสพติดคว้ามีดไล่ฟันวิ่งหนีตายกันกระเจิงเลยนะฮะ
ต้องแจ้งตำรวจให้มาควบคุมสถานการณ์นะครับ
ชั่วโมงได้ถึงจะไปคุมตัวได้
ผู้ก่อเหตุนี้เป็นคนย่านนี้บ้าง ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่

ซึ่งเขาติดยาแล้วก็บอกทางแม่เขาแล้ว
ผู้ปกครองเขาแล้วเนี่ยว่าอย่าให้พานำมา
เขาก็จะแอบลักลอบเข้ามาปีนบ้านเข้าไปอะไรอย่างนี้
พอดีเราแจกเราแจกเข้าไปในชุมชนนี้นะฮะ

ท่าทางจะเกิดอาการคล้ายว่าเป็นคนติดยา

แล้วเราก็แจก ของของเราให้เขาไปนะฮะ

วายหลังจากนั้นเราเดินผ่านเขามา
เสร็จปุ๊บเขาก็เครื่องขวดตามหลังเรามา
แล้วก็อีกแป๊บนึงก็วิ่งลงมาพร้อมอาวุธ

ตรวจสอบนะฮะเจอของกลางยาไอซ์

อุปกรณ์การเสพด้วยก็ต้องพาตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ตรวจปัสสาวะนี่ก็ปัสสาวะสีม่วง